ข่าวต่อไปนี้ก็ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเขาว่ากันว่าถ้าผู้หญิงถูกผู้ชายทำร้าย
เอามือบีบกล่องดวงใจซะเดี๋ยวเขาก็ปล่อยอะไรแบบนี้
แล้วผู้หญิงคนนี้คือคุณป้าอายุหกสิบสองปีเขาถูกผู้ชายคนหนึ่งมาเป็นโจรครับ
ดักนี่คุณป้าขี่จักรยานอยู่ไปต่อยหน้าคุณป้าหวังจะชิงทรัพย์ของคุณป้าไป
คุณป้าก็สู้ใจขาดดิ้นเอามือบีบไข่นี่แหละครับบีบกล่องดวงใจโอ้โห
หน้าดำหน้าแดงสุดท้ายเพ่นหนีไปเลยคุณผู้ชม
ไปดูหน่อยนะคุณป้าเขาค่อนข้างใจเด็ดเหมือนกันนะ
หน้าปูดอย่างนี้ครับตาซ้ายจะปิดอยู่แล้วนะฮะอายุหกสิบสองปี
นะครับก็ชี้ให้ตำรวจดูเนี่ยโทรแจ้งตำรวจมาเป็นตำรวจสพเกาะคา
จังหวัดลำปางนะฮะไปจุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณถนนทางไปบ่อขยะบ้านนาแก้ว
ในพื้นที่อำเภอกเกาะคาตำรวจไปเจอคุณป้าก็บาดเจ็บที่หน้าครับ
ตาซ้ายปูดบวมมีเลือดไหลออกมาแล้วก็ให้การกับตำรวจบอกว่า
ขณะที่ป้านะปั่นจักรยานมาเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยจะไปบ่อขยะ
จะไปเก็บมะกอกน้ำกลางป่าจู่มีชายคนร้ายอายุสักยี่สิบถึงสามสิบปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสีน้ำเงินจำทะเบียนไม่ได้ด้วยแซงหน้าคุณป้าไปก่อน
จากนั้นวนกลับมาครับแล้วก็ไปจอดรถไม่พูดอะไร
ปรีเข้ามาดึงกระเป๋าสตางค์ของคุณป้าแล้วก็ชกหน้าไปชิงโทรศัพท์มือถือ
เป็นรุ่นกดปุ่มอยู่เลยอะมูลค่าห้าร้อยบาทอะรุ่นนั้นอะ
คุณป้าบอกนะคุณป้าก็ไม่ยอมสู้กับคุณผู้ชมงัดทีเด็ดพิชิตโจรนะฮะ
การเอามือบีบไปที่กล่องดวงใจของโจรเลยครับ
บีบไปที่พวงอันทะนี่แหละฮะคนร้ายเนี่ยโอ้โห ตอนแรกนะคนร้ายก็ยังสู้
สักพักหนึ่งเริ่มเจ็บเริ่มจุกเริ่มล่าถอยแล้วก็หน้าดำหน้าแดง
สุดท้ายนะยอมครับขี่รถจักรยายนหลบหนีไปเลย
ไปฟังเสียงคุณป้าเขาเล่าหน่อยนะฮะ
แล้วมันก็ห้องก่อน มันอ่อนไปเลยมันบ่ห้องแต่มัน มันก็จะตีเขาอยู่มันบ่อ่อนเตี้ยแล้วตอนหลังมันดึงกระเป๋าเขาออก มันมีแห้งน่ะ แล้วมันก็บอกว่า ผมยอมเนี่ยอย่าแล้วมันก็ติ้วเอากระเป๋าเขาไปรถ ตังค์ อ๋อ ได้ตังค์ก่อนมีตังค์ก่อนกระเป๋า แต่ได้ได้โทรศัพท์ไปอย่างเดียว
โทรศัพท์กับปากกาสองด้ามกับยาอมน่ะในกระเป๋าบอกมีตังค์อะเออ โทรศัพท์มันก็ห้าร้อยอะคุณ นะเอาสุดท้ายตำรวจกำลังเร่งตามกล้องวงจรปิดอยู่เพื่อหาคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายต่อไปตอนนี้คงต้องไปซ่อมกล่องดวงใจก่อนคุณป้าบีไปแรงเหมือนกัน เออ ค่ะ ค่ะซ่อมได้เหรอ?